คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวพาไปเที่ยวกันบ้างดีกว่า
สถานที่นะมันก็เหมาะมากที่จะไปเที่ยว
คลายร้อนที่จังหวัดพยาว
บางคนบอกว่าไปรับหนาวรับอากาศหนาวอย่างเดียว
ไม่เป็นไรที่ที่เขาคลายร้อนก็มีเหมือนกันนะครับ
ที่จังหวัดพยาว
ไปกันเลยครับเขาบอกว่านักท่องเที่ยวจำนวนมากนะ
เดินทางมาที่ห้วยน้ำดังซึ่งเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำยมครับ
ไปกันคึกคักไปเล่นน้ำแบบนี้ มันคลายร้อนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ สวยมาก
แล้วชาวบ้านยังเล่าให้ฟังอีกว่า
ในช่วงฤดูแรงนะถ้ามองลงไปจะเห็นโขดหินได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว
อาจจะแรงนิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้แรงมากจนเกินไป
บางจุดเล่นได้แบบสบายบือสดือโบเลยทีเดียว

ใช่แล้วครับนักท่องเที่ยวนะ
เด็กน้องหนูนี่โอ้โหถูกอกถูกใจนี่
กระโดดตุ้มต่อมตุ้มต่อมตุ้มต่อมโอ้ยกวักน้ำเพลินเลยทีเดียวนะครับ
แล้วที่สำคัญทางกลุ่มชาวบ้านนะ
ที่นี่ เขารวมตัวกันจัดตั้งเป็นหมู่บ้าน เป็นไงคะ

ก็มีการจัดสถานที่รองรับนักท่องเที่ยว
โดยจัดเป็นแพร่ริมน้ำเป็นโต๊ะ
รับประทานอาหารบริเวณริมแม่น้ำยม

แล้วก็ชุดโต๊ะนั่งอีกด้วยนะครับ

เป็นแบบว่าที่ท่องเที่ยวสำหรับทุกคนในครอบครัว
พ่อแม่ก็นั่งบนแคร่ไม้ไป
ลูกก็เอาห่วงยางลงไปเล่นน้ำ

ให้ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดกันด้วยนะคะ